ส่วนดาราสาวอีกคนนึงก็คือออมสุชานะครับ
เธอโพสต์ในทั้งไอจีและในโลกโซเชียลของเธอนะครับ
เพื่อขอรับบริจาครองเท้าหุ้มส้น
หลังจากที่เธอไปเห็นว่ามีประชาชนที่ไม่มีรองเท้าหุ้มส้น
แล้วก็อาจจะไม่สามารถเข้าไปในพระบรมหาราชวังได้นะครับ
โดยนักแสดงสาวออมสุชาขอทำความดี
ถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุญเดช
ด้วยวิธีการเช่นนี้เช่นเดียวกันครับ
นี่แหละครับก็เป็นวิธีการที่ขอเป็นตัวแทน
ขอรับบริจาครองเท้าสีดำหุ้มส้น
ให้กับประชาชนที่ต้องการจะเข้าไปในพระบรมหาพระราชวัง
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
แต่ไม่มีเงินเพียงพอที่จะซื้อรองเท้าหุ้มส้น
ขอรับบริจาครองเท้าหุ้มส้นสีดำ
ทั้งของผู้หญิงและของผู้ชายที่ไม่ใช้แล้ว
เพื่อให้ผู้ที่ไม่มีรองเท้าหุ้มส้นได้ใส่เข้าไปถวายศักระ
หรือว่าออมสุชานี่แหละนะครับ
อัปเดตได้ที่ไอจีของเธอนะครับ
ซึ่งหากใครสนใจนะครับก็

นี่คือในไอจีของเธอเองนะครับ
ก็ของคุณออมสุชาเขานะครับ